ก็เพิ่งกลับมาแล้วจะพาไปอีกเพราะว่าที่นั่นบรรยากาศดี
อยากจะพาไปเที่ยวเหลือเกินเขาบอกว่าไปเจอเจ้าสัตว์ชนิดนึง

งงล่ะสิท่าเป็นยังไงล่ะ ค่ะหน้าตาแปลกนะคะ
เนี่ยตัวแบบนี้เขามีชื่อนะชื่อเจ้ามอมครับ

มอมมอมแมม มอมเด็กก็ไปจับไปถ่ายรูปเนา

เจ้าตัวนี้นะครับรูปปั้นแบบนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญที่นักท่องเที่ยวจะต้องไปกราบไหว้ขอพรนะ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางไปจำนวนมากในแต่ละวัน
นี่เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับคือไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้
ต้องไปแชะเซลฟี่กันครับ

นึกว่าเอาไว้คุยกับตัวมอมได้
ไม่ใช่แอดไลน์แอดไลน์กับเจ้ามอมแล้วคุยกัน

ใช่แล้วครับเรียกได้ว่า

มอมไม่ใช่แปลว่าแม่นะเป็นชื่อมันเจ้ามอม
เออเห็นแล้วก็งงเลยดิ

บอกว่าเป็นสัตว์ในจินตนาการอย่างหนึ่งรูปร่างคล้ายกับราชศรี
ผสมกับมังกรมันผสมผสานกัน
ซึ่งทางศิลปะล้านนาช่างปั้นจะปั้นให้ดูคล้ายกับตุ๊กแก่กิ้งกาหรือข้าง
ลักษณะลวดลายได้รับอิทธิพลมาจากจีน
ช่างจะนิยมปั้นในลักษณะคล้ายกับสิงลำตัวยาว
และนำไปประดับราวบันไดหรือว่าปั้นคล้ายสุนัขขนาดใหญ่
มีแผงคอและแผงหลังซึ่งชาวอีสานเชื่อว่า

ลายศักดิ์ร่างกายของคนในสมัยโบราณนั่นเอง

แต่ว่าอยู่ที่เชียงใหม่ ใช่แล้วครับ
ก็เป็นการผสมผสานกันหลายสรรพทรงสรรพสัตว์อยู่ในนั้น